แต่ทุเรียนนี้แปลกตรงที่ว่าเป็นทุเรียนที่อยู่ที่กระบี่
เขาก็เลยเรียกทุเรียนชนิดนี้ว่าทุเรียนลินกระบี่
เฮ้ย ลินกระบี่มีด้วยเหรอ
มีค่ะคุณคุณอาจจะเคยได้ยินลินลับแลหลงลับแลก็ว่ากันไป
แต่ที่สวนดานียาหมู่หนึ่งตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบีเนี่ย
เขามีทุเรียนลิ้นกระบี่จริงจริงซึ่งที่แห่งนี้นะ
เป็นสวนทุเรียนที่อยู่กลางหุบเขาเนื้อที่กว่าสามสิบไร่
ตอนนี้กำลังเป็นที่รู้จักของชาวบ้านและคนที่ชื่นชอบทุเรียนมาก
และทุเรียนที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือทุเรียนลินลับแลกระบี
หรือชาวบ้านจะเรียกสั้นว่าลินกระบี่นั่นเอง
เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านของกระบี่นั่นเองนะคะ
ลักษณะคือลูกโตเนื้อหนาหวานมันเมล็ดลีบเล็กแบบ
แบบนี้ถูกใจเลยส่วนราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ต่อให้ราคาสูงหน่อยแต่ก็มีลูกค้าสั่งซื้อผ่านออนไลน์จำนวนมาก
ตอนนี้เจ้าของสวนบอกอู้แทบไม่พอขาย จากเดิมเนี่ยปลูกแค่สามสิบต้น ตอนนี้ต้องปลูกเพิ่มเป็นสามร้อยต้น ต่อให้ปลูกเพิ่มขนาดนี้ยังขายไม่
ต่อความต้องการ อะถามหน่อยถามคุณธนดลผิวดำอายุยี่สิบสองปีลูกชายเจ้าของเอ่อลูกชายเจ้าของสวน
ลูกชายเด้อ ลูกชาย สิมือเฮือนแล้ว ลูกชายคุณธนดลนี่นะคะบอกว่า จ้า
ช่วงฤดูแรงที่ผ่านมาเนี่ยมันส่งผลทำให้ขนาดของผลทุเรียนเปลี่ยนไปบ้าง
จากเดิมขนาดโลครึ่งถึงสองโลนะแต่ปีนี้ออกมาเนี่ยมันน้ำหนักลดลงนิดนึง
เหลือประมาณโลหนึ่งถึงสองโลดิฉันว่าก็ดีนะ
ก็ดี ใช่บางคนอยู่คนเดียวอยากกินคนเดียวไม่เผื่อใครเลย บางคนแบบไม่ได้ชอบเยอะ
เออ อย่างเราเป็นต้นเนี่ยนะคะเพราะแบบกินแล้วมันก็เพลินดียิ่งลูกเล็กเออมันอร่อยนะ
เห็นแบบนี้แล้วใครชอบนะเขาให้ช่องทางไว้ด้วย

แล้วพอสั่งออนไลน์ปุ๊บคุณไม่ต้องห่วงทางสวนเนี่ยเขาส่งให้ลูกค้าทางปรายศนีย์
แล้วเดี๋ยวนี้ปรายศนีย์หรือว่าขนส่งเขาส่งเร็วแล้วมีแบบบรรจุพันธุ์อย่างดีค่ะ
คือถ้าเกิดส่งผลไม้จะไม่เหมือนกับส่งพัสดุทั่วไป

เพราะว่าผลไม้มันมีเรื่องของความสุขใช่ไหมล่ะ
อะพอถึงมือลูกค้าก็จะได้คุณภาพดีแน่นอน
เขาบอกอย่างนี้ถ้าหากผลผลิตไม่มีคุณภาพนะ
ดิบหรืออ่อนกินไม่ได้

มาเลยจ้าดูแลให้อย่างดี
แต่ถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้ทุเรียนอยู่
ต่อให้มันยังเรียกว่ายังไงยังอยากกินอยู่อะ

ได้ไปแล้วมันไม่ดีเอาไปคืนแล้วเขาส่งให้ไหม

แต่ถ้าเกิดว่าโอ้ไม่เอาแล้วก็ไม่ว่ากัน

อันนี้ก็เรียกว่าการันตีความสบายใจของพวกเราเลยนะ

ขึ้นไปตัดลูกทุเรียนที่แก่จัดลงมาจากต้น

แล้วพอสามวันทิ้งไว้เล็กน้อย

มันก็จะมีเทคนิคในการปล่อยให้สุกเนาะ

เอาว่าสุกคาต้นบางทีมันอาจจะฉ่ำเกินไป
บางทีเขาอาจจะมีระยะเวลาว่าตัดตอนนี้

มันก็โอกาสที่มันจะเป็นทุเรียนอ่อนไง
ก็มีสูงเพราะฉะนั้นก็ต้องดูระยะเวลาให้ดี

ต้องบอกว่าอาศัยประสบการณ์มาก

กำลังดีเลยเนาะน่ากินมาก